ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะคุณเอกชุมพร
นอกจากนี้ยังมีทัศนะของพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บีด้วยค่ะ
สุดยอดแห่งการต่อสู้ มวยฝีมือวัดชั้น ดวลมวยบู๊ดุดัน
ฉลามศึกสขวนิชสังรอดปะทะราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชพิกัด

รองศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นี่มีเสน่ห์นะครับ
มวยหมุนเจอกับมวยบู้ล้างผลาญครับ
ระหว่างฉลามศึกสขวนิชหรือว่าเดิมๆก็คือโชติชัยปอสุวรรณโชตินะครับ
จะเจอกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
เอ้ามาดูสัดส่วนของทั้งคู่กันก่อนจากกราฟิกนะครับ

ฉลามศึกรายนี้นี่สิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
หนักปล่อยนี่อยู่ที่ หกสิบสามจุดหก กิโลกรัมนะครับ
ช่วงแขน สามสิบจุดห้า นิ้ว แล้วก็ช่วงอก
ขณะที่มุมน้ำเงินราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชอายุ สิบแปด ปีครับ
มวยคู่นี้ก็อ่อนแก่กันหนึ่งปีนะครับไม่ห่างครับ
จากนวลสุวรรณบุรีลำครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร

ช่วงแขน สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ช่วงอกนี่วัดได้ สามสิบหก นิ้วครับ
มวยคู่นี้ดูแล้วคู่ขี้สูสีถูกคู่อีกหนึ่งคู่นะครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนรูปร่างต้องบอกว่าพอฟัดพอเหวี่ยง
แล้วก็ทั้งคู่นี่เป็นขาประจำของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
เอาละครับมาดูที่ฝั่งมุมแดงกันก่อนนะครับ
รายนี้เดิมก็คือโชชัยปสุวรรณโชธนะครับ
เปลี่ยนชื่อมาใหม่เป็นฉลามศึกสขวนิช
ถือว่าฟอร์มดีนะครับเปลี่ยนมาสามไฟล์แล้ว

ชนิดที่ว่าทบต้นทบดอกเลยนะครับ

แต่ว่าเจ้าตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมองกรุงเทพธนบุรีครับ
มีบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยแล้วก็คุณหมูกาแล็กซี่นะครับ
ดูแลการฟิตซ้อมให้กับเจ้าตัวอยู่นะครับ
รายนี้เป็นมวยฝีมือนะครับ
แข้งซ้ายนี่จัดจ้านมากว่ากันว่าถอดแบบมาจากยอดมวยประจำค่าย

ขณะที่ซ้ายมือผมมุมน้ำเงินนะครับ
ช่วงปลายๆนี่มีเข่าด้วยนะครับก็ถือว่าท่าทรหดใช้ได้เลยคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับพี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้ชอบใครไปฟังกันครับ ฉลามศึกหรือโชติชัยป.สุวรรณโชติ

ถ้าวันนี้พกพาจิตใจมาสู้นะครับ
ดูแล้วน่าจะดีกว่าราชสิงห์
คู่นี้มีดีมาอวดคนละอย่างนะครับ
ราชสิงห์เองนี่โหต้นจับตาดู
มัดกับศอกให้ดีส่วนช่วงปลายก็มีเข่านะครับ
ขณะที่ฉลามศึกเองนี่โอ้โหแข้งซ้ายจัดจ้านมากนะครับ

ว่ากันว่าถอดแบบการชกมาจากมวยประจำค่าย

คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ

ใครจะเป็นผู้เข้าวินนะครับ

ยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงาน